เขาบอกว่าชาวบ้านที่นี่เขาเพาะพันธุ์ไก่แฟนซีสายพันธุ์ต่างประเทศ
เตรียมขายออนไลน์แล้วก็ส่งขายส่งออกไปด้วยนะคะไปดูกันค่ะ
ไก่แฟนซีเป็นยังไง

ไปกันที่บ้านบุมะค่านะคะ
ตำบลมาบตะโกเอนอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
เขาใช้พื้นที่ที่มีอยู่บริเวณบ้านหนึ่งไร่เนี่ยนะ
ทดลองทำการเกษตรรูปแบบต่างทั้งการปลูกพืชทำประสุทธิ์และทำประมง
อย่างการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนี่ก็ทำนี่เห็นไหม
ปัจจุบันทดลองเลี้ยงไก่สวยงาม

ใช่นะคะปัจจุบันเขาทดลองเลี้ยงไก่แบบสวยงามจนประสบความสำเร็จด้วยนะ
คุณพรชัยนาถนอมบอกว่าไก่สวยงามหรือว่าไก่แฟนซีที่นำมาเลี้ยงเนี่ยค่ะ
ลงทุนสั่งซื้อมาจากต่างประเทศเลยนะ
คู่ละประมาณ สี่พันถึงห้าพัน บาท
เอาคุณดูนี่ไม่ใช่หมาพุดเดิ้ลนะ

น้องไม่ต้องทำเล่นมันมีชื่อสายพันธุ์เขาเรียกว่าไก่

ซึ่งเป็นสายพันธุ์ซิลกี้จากอเมริกา

ใช่แล้วก็มีสายพันธุ์โปแลนด์จากเนเทอร์แลนด์ต่าง
มีหมดซึ่งไก่สวยงามสายพันธุ์ต่างประเทศ

ส่วนใหญ่คนก็จะเลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่เนี่ย

เหมือนหมาเหมือนกันนะ ขนเป็นปุยอะ จริง เออขนปุย

ไก่สายพันธุ์ต่างประเทศจะมีความสวยงาม

แล้วก็การตลาดเนี่ยเขาสามารถขายผ่านออนไลน์ได้
มาสี่เดือนประสบความสำเร็จนะคุณ
เพาะพันธุ์ได้แล้วสามรุ่นประมาณสามสิบตัวนะคะ

และอยู่ในช่วงการเตรียมเพาะพันธุ์สร้างโรงเรือนเพิ่ม
เพื่อส่งขายตามตลาดอย่างจริงจังเลย
สำหรับวิธีการเลี้ยงเนี่ยเหมือนการเลี้ยงไก่ทั่วไปเขาว่าอย่างนี้
สร้างโรงเรือนปูพื้นด้วยแกรบให้อาหารไก่เนื้อธรรมดาเลย
ให้ย่าและวิตามินเสริมเพื่อให้ไก่แข็งแรงสุขภาพดีใช่ไหม
ส่วนราคาขายนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับราคาตามอายุของไก่นะคะ

ถ้าหากสายพันธุ์ที่ผ่านเวทีประกวด มีมง เอาง่ายๆถ้าน้องมีมงผ่านเวทีประกวด โอ้นี่ดูดิ อุ๊ย
ที่เป็นสายพันธุ์แบบว่ามรดกตกทอดกันมาจะได้รับรางวัลไปด้วยอย่างนี้
ลูกไก่ หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยจะราคา ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท

แล้วเวลาฟักเวลาส่งก็ต้องแบบดูแลอย่างดีนะ
ใช่ดูแลอย่างดีพ่อพันธุ์ก็ราคาหลายอยู่
แต่ว่าราคาก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ประกวดอะไรต่าง